ของขวัญที่คุณแม่ได้รับคือการไปรับศพแล้วก็โผล่กอดศพลูกชายตัวเองค่ะ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากการที่ว่าลูกชายเขาเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มเด็กที่มีการรวมกลุ่มกันเพื่อแข่งมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ไปรวมกลุ่มกันที่บริเวณเกาะกลางถนนเหมือนกับบนเชิงสะพานข้างถนน
แต่แล้วจู่ปรากฏว่าโอ้โหช่วงจังหวะที่มีการลุมกลุ่มกันเนี่ย
ตำรวจมาตรวจสอบดูตัวคนตายกลัวตำรวจก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์จะหลบหนีจากจุดนั้น
ปรากฏว่ามีรถหรูปอเช่ขับมาจากทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
และเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแบบนี้ค่ะ

วันคล้ายวันเกิดคุณแม่กลายเป็นว่าต้องมาแบบโอ้โห
ร้องห่มร้องไห้โผกอดรับศพลูกชายในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองลูกตายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะในพื้นที่ของอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ภายหลังจากที่ได้รับแจ้งบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นี่คือสภาพที่พ่อแม่เข่าสุดโผกอดศพลูกชายที่มีผ้าขาวคลุมอยู่บนพื้นถนนแบบนี้
ผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะบนถนนสามสี่เจ็ดหน้าวัดตระพังค่ะในตำบลเชียงรากใหญ่สามโคกปทุม
หน้าจุดเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าเจอศพคนตายเนี่ยค่ะสภาพชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ก็กระจัดกระจาย
ศพคนตายทราบชื่อคือนายธนวัฒน์วัย ยี่สิบห้า ปี เบญจเพสด้วยนะคะ
เขาเสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้าทีนี้ห่างจากศพไปเล็กน้อยเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์ของเขาค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำพังเสียหายทั้งหมดและห่างไปอีกสิบห้าเมตรก็เจอรถยนต์คู่กรณีนี่คือมอเตอร์ไซค์คนตายนะคะ
ก็ล้มคว่ำอยู่แบบนี้ ส่วนรถยนต์คู่กรณีคือคันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นรถปอเช่สีดำปรากฏว่าก็มีสภาพด้านหน้าพังยุบเหมือนกัน
ฝากระโปรงก็หักกันชนแตกแผ่นป้ายทะเบียนงอหลุดออกมา
คนขับเป็นชาวจีนนะคะทราบชื่อคือนายจินจินไหลวัยสามสิบสามปีค่ะ
เขาก็อยู่ในอาการตกใจยังให้การไม่ได้พูดภาษาไทยยังไม่ได้สักเท่าไหร่
ก็ต้องรอล่ามอีกครั้งหนึ่งก่อนจะมีการสอบปากคำซึ่งตัวนายจินจินไหลเนี่ย
นั่งรถปอเช่คันนี้มาพร้อมกับแฟนสาว ทีนี้เบื้องต้นจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ครับ
คุณผู้ชมคะมันเจอชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์เกลื่อนพื้น
มีร่องรอยครูดอยู่บนถนนซึ่งคาดว่าน่าจะมีการชนมาตั้งแต่ช่วงก่อนขึ้นสะพาน
แล้วรถยนต์เนี่ยชนมาชนมาแล้วก็ลากมาหยุดจนช่วงลงสะพาน อืม
จากการตรวจสอบดูเบื้องต้นนะคะตำรวจที่เหมือนมีการได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ย
เขาก็ลงไปตรวจสอบดูเขาบอกว่าจริงแล้วเหตุการณ์นี้ก่อนเกิดเหตุ
ตำรวจในพื้นที่ของสภสามโคกได้รับแจ้งว่ามันมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของเด็กแว้น
เอาอย่างนี้แล้วกันความพูดง่ายๆเด็กแว้นยี่สิบคันเนี่ยค่ะวงจรปิด
ตรงจุดที่เขามารวมตัวกันส่วนนี้คือนาทีชนนะคะ
ไอ้ลูกศรสีแดงนั่นคือรถปอร์เช่ขับมาแล้วพุ่งชนมอเตอร์ไซค์คนตาย
ตายสลดคาพื้นถนนเลยนะคะคือเหมือนกับกลุ่มนี้มารวมตัวกัน
พอชาวบ้านรู้ว่าวัยรุ่นกำลังจะมารวมตัวเพื่อแข่งมอเตอร์ไซค์
ชาวบ้านก็ตัดสินใจแจ้งตำรวจมาตรวจสอบขณะที่ตำรวจกำลังจะมาตรวจสอบ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบคันเนี่ย
มองเห็นรถตำรวจด้วยความตกใจค่ะจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบริเวณไหลทาง
จังหวะที่รีบเขาบอกว่าคนตายเนี่ย
จังหวะที่กำลังเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ออกจากไหลทาง
ปรากฏว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถปอเช่สีดำของคู่กรณีขับมาทางตรง
แล้วพุ่งชนอย่างจังจนกระทั่งตัวเขาเจ็บสาหัสในวินาทีแรก
ครับ กู้ภัยทำ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจแล้วนะคะ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ทันจริงจริงทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
หัวอกคนเป็นพ่อแม่โอ้โหมารู้อีกทีวันคล้ายวันเกิดแม่
ต้องมารับศพลูกแบบนี้ค่ะที่เสียชีวิตในวันสำคัญของครอบครัว
ลองฟังเสียงคุณพ่อผู้ตายหน่อยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมนอนอยู่ มาออกมาไหนกันไปเที่ยวไหนกันมาไม่
อืมแล้วปกติพักอยู่พักอยู่ด้วยกัน
อยู่กับแฟนเขาบ้านแฟนเขาพักอีกบ้านคนละบ้านกัน

ลูกชายโทรไปบอกนะ บอกญาติเพื่อนเพื่อนมันเยอะแหละเนี่ย
ครับ อยู่วัดดาวเรืองนี่เอง

คือแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งจะไปทำงานกับ
พ่อเสร็จ แล้วเนี่ยวันเกิดของแม่ใช่ไหมฮะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ตายกับน้องชายซื้อเค้กมาให้แม่
แล้วบอกแม่ว่าเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่งไปอาบน้ำก่อน

ไม่คิดเลยว่าการกลับบ้านไปครั้งนั้นแล้วลูกชายจะไม่ได้กลับมาอีกเลยนะฮะ
จริงลูกชายมีครอบครัวแล้วก็แยกบ้านกันไปอยู่กับเมียเขา
แล้วก็มาเกิดเรื่องนี้อาจจะแวะมาซิ่งรถก่อนหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบโอ้น่าเศร้ามากฮะ
ต้องแสดงความเสียใจด้วยจากที่จะจุดเทียนเค้กวันเกิดคุณแม่
กลายว่าต้องมาจุดทูบหน้าโรงศพแทนนะคะ

ดูปรากฏว่ากล้องวงจรปิดต่างๆเดี๋ยวก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ส่วนศพของผู้ตายตอนนี้ก็ส่งผ่าชนะสูตร
เพื่อที่จะบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ